เพราะว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งถูกโกงที่ดิน

ผ่านไปแล้วหลายเดือนเรื่องมันไม่มีความคืบหน้าเลย

แต่ว่าทำให้ชาวบ้านที่เขาไปติดต่อราชการเนี่ย
ชุนละมุนวิ่งหนีกันชุนละมุนเลยนะคะไปดูคลิปค่ะ
มันโก

เปิด มา กูของมาฝาก

และจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยโอ้โหร้องกรี๊ดกันกระจาย
คือผู้ชายก็ไม่ไหวเหมือนกันวิ่งกระโดดเลยอะนะ
ใช่ค่ะที่เขากรี๊ดแบบนี้เพราะว่าตัวเงินตัวทองมันออกมาจากกล่อง
ที่ผู้หญิงที่พูดเอะอะโวยวายในช่วงแรกเขาปล่อยออกมา
และคำพูดก่อนที่เขาจะปล่อยเขาบอกว่าเอานี่ไปเลย
มีของขวัญมาฝากมีของมาฝาก
นี่แหละเป็นของขวัญของเขานะคะก็คือเจ้าตัวเงินตัวทองนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ที่สำนักงานเขตสาขาพระขนง
ขออภัยนะคะสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระขนง
สามีภรรยาคู่หนึ่งเข้าไปร้องเรียน
บอกว่าตัวเองถูกโกงที่ดินหลังจากนั้นก็เอาตัวเงินตัวทอง
คือเขาเตรียมมาจากบ้านเลยนะใส่รังมาเลย
มาปล่อยที่กลางสำนักงานชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เนี่ย

เจ้าของเฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์คลิปนี้แล้วก็ข้อความนะคะ

กรมที่ดินสะเทือนนี่หรือความยุติธรรมที่ประชาชนได้รับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอย่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่อีกต่อไปเลย
ท่านบอกเขามาเพื่อแก้ปัญหาให้ความช่วยเหลือให้ความเท่าเทียม
นโยบายหาเสียงของแต่ละพักล้วนดูดีมีความหมาย
แต่มันเป็นแค่นโยบายมันจับต้องได้ไหม
ทำไมต้องปล่อยให้ประชาชนดิ้นรนต่อสู้กับความอายุติธรรม
ที่เจ้าหน้าที่รัฐร่วมกับในทุนขุนศึกทำแบบนี้กับประชาชน
วาธกรรมที่พูดก่อนได้เป็นกับหลังได้เป็นมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
เขาอาจจะบรรยายยาวนิดนึงนะเดี๋ยวอ่านให้จบนะคะ
มันน่าเจ็บปวดที่สุดคือเจ้าหน้าที่ผู้น้อยต้องถูกกดดันข่มเหง
ให้ทำผิดโดยผู้ใหญ่เป็นถึงเจ้ากระทรวง
สั่งให้โกงเอาที่ดินประชาชน
ซึ่งเขาไม่กลัวเลยต่อการกระทำผิดแบบนี้
ประชาชนสังคมต้องตื่นตัวมาสู้ด้วยตัวเอง
หวังพึ่งใครที่เกี่ยวข้อง
คงยากลำบากอีกต่อไป
นี่เป็นคำพูดซึ่งเป็นแคปชั่นของคลิปนี้
พูดบรรยายความรู้สึก เห็นไหมยามไหมคุณ ค่ะ
ยาวนะบรรยายความรู้สึกความอัดอั้นตันใจจริง
การที่ถูกโกงโดยบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละ

หลังจากที่เห็นโพสต์โพสต์นี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่ผู้โพสต์
เขาเล่าให้ฟังว่า จริงแล้วเนี่ยคือตัวคนที่โพสต์เนี่ยนะ
เป็นญาติของสองสามีภรรยาที่ไปร้องเรียน
และปรากฏในคลิปที่ไปปล่อยตัวเงินตัวทองนี่แหละ
ยอมรับว่าเขาเตรียมตัวเงินตัวทองใส่รังไปจริง
ส่วนสาเหตุเกิดจากได้รับความเดือดร้อน
จากการรังวัดที่ดินของเจ้าหน้าที่
โดยที่ดินของครอบครัวนี้เดิมนะคะมีเจ็ดไร่
แต่ว่าถูกในทุนฮุบเอาไปเกือบหมด
คำว่าเกือบหมดคือเอาไปตั้งห้าไร่เนี่ย
เหลือให้ทำมาหากินแค่สองไร่โอ้โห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

แต่ทำไมเรื่องมันเงียบเขาบอกแบบนี้

จะนำหลักฐานทั้งหมดชี้แจงต่อสื่ออีกครั้ง

และต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้
ด้านนายภัยรัฐพัฒนสถิตฉาย

ซึ่งเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนเมื่อวานนี้

โดยมีผู้ชายเป็นคนถือกล่องเข้ามาวางไว้ข้างโต๊ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นกล่องเอกสารเพราะมันดูไม่ใหญ่มาก
ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
จากนั้นผู้หญิงในคลิปช่วงแรกก็คือตะโกนด่าทอก่อน

โดยมีผู้ชายเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมด

แล้วก็เอียงกล่องลงปล่อยให้ตัวเงินตัวทองประมาณสี่ตัวน้ำหนัก
ตัวละประมาณสองกิโลกรัมออกมาเดินเพ่นพ่าน
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานค่ะ
ประมาณบริเวณตรงนี้ครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นกล่องอะไรเขาก็มาเรียกร้องสิทธิ์ของเขาครับ
เขาเปิดก่อนแล้วก็เทครับแล้วก็ เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วครับ เริ่มถ่ายคลิปเริ่มมี sound effect อะไรออกมาครับ ร้องวีไว้นี่เขาร้องเองก่อนนะครับก่อนที่ประชาชนมาติดต่อจะมาร้องครับ เขาจะร้องสร้างให้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนทุกที่เราก็ทนมาตลอดนะครับตอนที่เขาเรียกร้องอะไรเราก็รับฟังรับฟังมาตลอด ครับ ไม่คิดว่าเขาจะ ใช้ เหตุการณ์แบบนี้มาเรียก
สำหรับเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เรื่องของการร้องเรียนก็เป็นส่วนเรื่องของการร้องเรียน
เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยเหลือนะคะแล้วก็จะออกมาชี้แจงต่อไป
แต่อย่างไรก็ตามคนที่กระทำแบบนี้นี่ถือเป็นสถานที่ราชการ
มีความผิดนะคะแล้วก็รวบรวมผู้ก่อเหตุ
บอกว่ามีทั้งหมดหกคนด้วยกัน
ทั้งคนที่เข้ามาในสำนักงานและคนที่รออยู่ด้านนอก
เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้นะเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินไปแจ้งความ
กับตำรวจสนพระขนงไว้แล้วนะคะก็คือฐานก่อกวน
และขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ส่วนเรื่องร้องเรียนเป็นอย่างไร
ใครที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องที่บอกว่าเป็นนายทุนบ้าง
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบ้างเนี่ย เดี๋ยวติดตามให้ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องพิสูจน์ด้วยนะคะ ว่าจริงเท็จขนาดไหน